ท่องเที่ยวฮือฮากันใหญ่เพราะเขาจัดการแข่งขัน
การแข่งขันที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดบุรีรำ
นั่นก็คือการแข่งขันชิงแชมป์โลกกินลูกชิ้นชิงแชมป์โลก

ต่างชงต่างชาติมาร่วมแจมกันหมดเลย

งานใหญ่นะครับเนี่ยกินเข้าไปโอ้โหผมเป็นห่วงจริง

ถานที่ตรงนี้นะครับที่บริเวณหน้าสนามช้างฟุตบอลอารีน่า
รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
ค่ะนี่คู่นี้เขาเป็นแบบแชมป์กินจุนะ
นี่ไง คู่แฝดโป้งปั้น
แชมป์แชมป์กินจุประเทศไทย
หล่อจริงเลยเชียร์นี่กองเชียร์มากัน

อันนี้เขาบอกว่าเป็นลูก ชิ้นยืนกินชิงแชมป์โลกจัดขึ้น ครั้งที่ หกแล้วนะ ภายใต้คอนเซ็ปต์ของงานก็คือ Amazing ดินแด พี่ตั้มบอกว่า นะฝากผมฝาก
จัดไปนะวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม

แล้วเขาบอกว่ามีร้านลูกชิ้นยืนกินมาตั้งร้านขายเนี่ย

เลือกเอาเลย โอ้กินร้านละลูกได้ไหมอะ ร้านละลูกก็ยังอิ่มเลยอะสิ
ก็แตกต่างกัน คืออยากจะชิมทุกร้านคุณนึกออกว่า
และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือน้ำจิ้มนะ
คุณอาจจะบอกว่าน้ำจิ้มจากบุรีรามก็จริงแต่แต่ว่าแต่ละร้านเนี่ย
บอกเลยว่ารสชาติไม่เหมือน

อ่าคุณแพรรี่ไพวัน

อ๋อ เขาก็มาสร้างสีสันภายในงาน
กับการลดแลกแจกแถมแต่บรรยากาศหลักคือ
การที่พานักท่องเที่ยวมาร่วมแข่งขันในงานนี้
นี่โอ้โห ดูสิ
ขาวโบ๊ะหมายถึงลูกชิ้นนะขาวโบ๊ะ

แหมเห็นอย่างนี้อยากจะไปจิ้ม

จิ้มน้ำจิ้มกินลูกชิ้นกับเขา

คุณจะไปคิดอะไรอย่างนี้ได้เนอะ
ไม่เคยคิดอย่างอื่นนอกจากเรื่องกิน
แต่ละคนผมบอกเลยว่ากินเก่ง

เป็นท่าทางที่จะทำให้การย่อยลูกชิ้น
คือจะบอกว่าเวลาแข่งเขามีหลายประเภท กินจุก็แข่งไปแล้วอัน นี้เป็นประเภท ถูก อ่า
ลีลา ดี งาน ลีลาดี

จริงอยากจะเชิญชวนให้คุณชนะไปร่วมงาน

โอกาสไปมีโอกาสทานกันดู